คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยอยากให้ท่านดูคลิปนี้เหลือเกิน
ภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นเขาก็ขับรถไปกันหลายคัน

ดูไปนะครับเขาขับมาเร็วเลยนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับ ถือว่าเร็วนะ ใช่ใช่ถ้าดูตามภาพนะ แล้วดูคันนั้นนะฮะ
ที่เราทำลูกศรชี้เอาไว้ ที่อยู่คันข้างหน้าของคันนี้ที่มีกล้องเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย
นี่ฮะ คือคันนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหน่ากลัวมากค่ะ
คือกี่คันต่อกี่คันที่แบบ เนี่ยกลุ่มข้างหน้าเขาเนี่ยฮะ
โอ้โห ต้องจอดไหลทางเลยอะแบบ
ตามภาพเลยฮะกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
คือคันนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวอะไรสักนิดนึงก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ

สำหรับคันนี้นะ เข้ามากันเป็นกลุ่มกลุ่มอะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างอะ
เหมือนกับขับเป็นกลุ่มจะไปศรีราชากันอะ ก็ใช้ความเร็วกันพอสมควรแล้วคันนี้เนี่ย
คือนอกจากแจ๊สคันที่พุ่งออกขวาไปแล้วนะ

ไปดูนะฮะกระบะคันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ

ที่ทีแรกเขาเสียหลักแล้วก็หักหลบกับแจ๊สแล้วเขาพุ่งออกซ้ายไปอะ

คนขับชื่อนายประเดิมชัยทรัพยาอายุยี่สิบหกนะฮะ

บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์นี้ห้าทุ่มครึ่งสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะสำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ขับมาขับมาแล้วเขาเบียดขวา
เบียดขวาปุ๊บแล้วทีนี้มันไปชนกับรถคันขวาแล้ว
เสียการเขาก็เลยชนเข้าซ้าย

แล้วเขาคือเขาก็ชนเข้ากับรางกับบารีเออร์หรือใช่

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ
แล้วก็คลิปหน้ารถคันที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ว่าตกลงแล้วที่เกาะกลุ่มแล้วก็ขับกันมาแบบซิ่งเร็วเนี่ย
มันนำมาซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วมันไปเสียหลักไปอะไรอีท่าไหน
ถึงคันนึงนู้นพุ่งซ้ายคันนึงพุ่งขวาอย่างนี้ค่ะ
แต่คันนี้ตายเลยนะฮะ

จริง เพราะมันจะไม่ได้เที่ยว